ที่หนึ่งธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดโลกนะคะ วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะเห็นในโลกโซเชียลเขาก็จะมีการแชร์ ครับ
สลิปบริจาคเงินเก้าบาท ให้กับวัดพระบาทน้ำพุ นี่ค่ะ ครับ
หน้าฟีดเฟซบุ๊กอินสตาแกรมอะไรอย่างเงี้ยคนบริจาคแล้วก็โพสต์กันเยอะมาก
หลวงพ่ออลงกฎวัดพระบาทน้ำพูชี้แจงว่าคือลูกศิษย์ จะทอดพระป่าบริจาคทำบุญวันเกิดในวันที่เก้าธันวาคมของทุกปี
ปีนี้เนี่ยก็เลยมีการแชร์บุญต่อต่อกันไป ยืนยันว่าบัญชีเป็นของจริงนะคะ
เงินเข้าวัดทั้งหมดไม่มีรั่วไหลไปไหนนะคะที่มีการโพสต์ภาพเชิญชวนบริจาคกันเนี่ยค่ะ
ก็มีการแชร์กันเยอะมากตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ
ท่านก็เลยชี้แจงเบื้องต้นแบบนี้ก็ลูกหลานลูกศิษย์บางคนเขาใช้สื่อโซเชียลเก่ง
ก็เลยแชร์กันไปคนก็เลยแชร์กันต่อครับแล้วก็วันนี้แชร์กันเยอะมาก
เพราะเป็นวันเอดโลก นี่ค่ะก็เป็นเจตนาดีของลูกศิษย์ลูกหา อืม
ของลูกหลานที่แชร์ข้อความกันแล้วก็เชิญชวนกันบริจาค
ทีมข่าวก็ไปถามหลวงพ่ออลงกฎเมื่อช่วงบ่ายค่ะพระราชวิสุทธิประชานาถ
ซึ่งก็เดินทางจากวัดพระบาทน้ำผู้จังหวัดลบบุรี
มาร่วมรณรงค์กิจกรรมเนื่องในวันเอดโลกที่ถนนศรีลม
นี่ค่ะ ประชาชนร่วมบริจาคกันเยอะมากนะคะ
ช่วยผู้ป่วยที่รักษาตัวอยู่ที่วัดพระบาทน้ำผู้
หลวงพ่ออลงกฎพูดถึงกรณีที่มีการแชร์ขอรับเงินบริจาคเก้าบาทให้กับวัดพระบาทน้ำพุ

ประเด็นแรกหลวงพ่อยืนยันว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ
เพราะเดี๋ยวนี้เวลาใครแชร์อะไรขอรับบริจาคอะไรคนก็จะตรวจสอบแหละ

หลวงพ่อท่านยืนยันว่านี่คือเรื่องจริง
ส่วนทำไมถึงมาเป็นกระแสในช่วงนี้
คนสงสัยว่าเอ๊ะใช่บัญชีของวัดจริงไหม
ทางวัดรับบริจาคในลักษณะนี้จริงไหม
หลวงพ่อบอกว่าคือจริงแล้วเนี่ยต้องชี้แจงก่อนว่า
วัดพระบาทน้ำผู้เปิดรับบริจาคตามปกติในทุกๆวันอยู่แล้ว
ไม่ได้เป็นการสร้างกระแสอะไรคนที่สงสัยก็ตรวจสอบได้สอบถามได้
แต่ถ้าถามว่าแล้วทำไมแคมเปญบริจาคเก้าบาทให้วัดพระบาทน้ำพุ
คนถึงเพิ่งมาแชร์กันเยอะในช่วงวันสองวันนี้
หลวงพ่อก็เลยบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาของวัด
ก็เป็นคนมีชื่อเสียงในโลกโซเชียล เพจข่าวต่างก็ช่วยกันโพสต์ช่วยกันแชร์
ช่วงสองสามวันนี้ก็เลยเห็นแชร์นี้โพสต์นี้เยอะมากนะคะ
หลวงพ่อท่านก็เลยบอกว่าขอบคุณจริงจริงทุกคนที่ช่วยเหลือทางวัด
วัดอยู่ได้ด้วยประชาชนทุกคนจริงนะคะ
ถ้าไม่มีคนช่วยเหลือไม่มีคนบริจาคทุกวันนี้วัดคงอยู่ไม่ได้แบบนี้ค่ะ
นี่กระแสเนี่ยพอมันเกิดต่อเนื่องมาจนถึงวินาทีนี้เนี่ยก็ยังไม่หยุดเลยลูก
ก็เลยทำให้เราเราต้องมา ตอบคำถามว่า เป็นเรื่องจริงไหม
อันแรกหลวงพ่อก็ต้องตอบว่าเป็นเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น
ก็เกิดขึ้นจากกลุ่มลูกของหลวงพ่อเองที่เขาตั้งใจว่าวันที่เก้าธันวาเนี่ย

ส่วนเรื่องเรื่องเรื่องที่สองเนี่ยก็คือว่า ปกติเนี่ยวัดปากน้ำพุเราก็มีหน้าเพจของเรา
ที่จะบอกถึงวิธีการร่วมบริจาคอยู่แล้วมีเบอร์บัญชีธนาคาร
หรือว่าการบริจาคทางโทรศัพท์ เก้า บาทเนี่ยเราก็ทำกันมานานแล้วลูก
แต่ว่าในช่วงนี้เนื่องจากว่าพอมีกระแสออกไป
คนบางคนที่ยังไม่ไม่เคยทำก็เกิดข้อสงสัยว่าของวัดจริงหรือเปล่า
หลวงพ่อก็ตอบตรงนี้ว่าอันนั้นเป็นเรื่องจริงนะเป็นเบอร์จริง
ที่เราสามารถที่จะร่วมบริจาคได้เก้าบาทเลย
พอรู้สึกดีใจดีใจมากทุกปีมันก็จะมีเหมือนกระแสอย่างนี้เกิดขึ้น
นี่นะคะเป็นหมายเลขบัญชีจริงนะคะ
แล้วก็รับบริจาคแบบนี้มานานแล้วนะคะ
แต่ว่าอาจจะด้วยวันเอดโลกด้วยก็เลยมีการแชร์ในช่วงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ
ทีมข่าวก็คุยกับนายพงศูนย์นามแก้วอายุห้าสิบเก้าปีผู้พิการทางสายตา
ซึ่งก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปบริจาคให้กับหลวงพ่ออลงกฎค่ะ
ก็ในวันนี้ก็บริจาคให้กับวัดพระบาทน้ำผู้เพราะว่าบริจาคมาหลายสิบปีแล้วนะคะ
บริจาคตามจุดรับบริจาค บริจาคกับมือหลวงพ่ออลงกฎเองก็มี
ส่วนตัวรู้สึกดีใจและสุขใจที่ได้ช่วยเหลือคนอื่น
ทุกครั้งที่มีโอกาสก็จะทำบุญตามกำลังค่ะถึงแม้ว่าตนเองจะเป็นผู้พิการทางสายตามองไม่เห็น
แต่ก็อยากจะช่วยเหลือสังคมในรูปแบบที่ตัวเองสามารถทำได้แล้วก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
คิดอยู่แล้วว่าผมจะบริจาคแต่ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งตั้งเคาน์เตอร์อะไรตรงไหน
แค่นี้เองครับที่ผมยืนเมื่อกี้เพราะว่าผมเคยทำบุญกับหลวงพ่อแทบจะทุกครั้งอะครับ

แล้วทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุเพราะอะไรเพราะอยากช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยหรือว่ายังไง ใช่
ใช่ผมช่วยเหลือมานานแล้วครับถ้ามีโอกาสนะฮะ
ในผมเมื่อกี้ในจังหวะเมื่อกี้นี้แทบจะไม่ต้องคิดเลยเลยถ้าปกติตามนิสัยผม
ถ้าผมเห็นว่าใครที่เขาประกาศอย่างนี้มีคนลำบากอะไรผมก็จะต้องทำอยู่
เพราะมันเป็นนิสัยผมอยู่แล้วครับ คุณผู้ชมคะที่วัดพระบาทน้ำพุมีผู้ป่วยที่วัด
ที่ต้องพักรักษาตัว ห้าร้อย กว่าคนนะคะ ค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อวันประมาณ สองแสน บาท ครับ
ส่วนความช่วยเหลือที่วัดต้องการหลวงพ่อท่านบอกว่าถ้าใครสะดวกโอนเงินช่วยเหลือทางวัด
ก็ยินดีถ้าไม่สะดวกเป็นเงินสามารถบริจาคเป็นอย่างอื่นได้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารอาหารแห้งน้ำปลาซีอิ๊วน้ำมันพวกนี้ได้หมดเลย
ส่วนอาหารสดที่เป็นพวกผักเป็นหมูเป็นไก่เนี่ยค่ะทางวัดเขาปลูกเองเลี้ยงเอง
ตรงนี้ก็พอมีนะคะครับส่วนเรื่องโอนเงินคนละเก้าบาทนะคะ
โอนไปให้ทางวัดหลวงพ่อท่านบอกว่าน่าจะใช้เวลาวันสองวันจะประมวลยอดได้
ตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ว่าทั้งหมดเท่าไหร่หลวงพ่อท่านบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกอีกที
จะแจ้งผ่านทางเพจของทางวัดพระบาทน้ำผู้นะคะ
อ่าเราก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงให้นะครับ ใช่ค่ะ